บอกเลยว่าไม่ได้คลานตามกันมา
แต่ว่ามีการคล้ายคลึงกันบางส่วน เข้มเข้มเข้ม ใครเอ่ยคะ

นะคะ ในวัยขนาดเนี้ยรักษาหุ่นได้ขนาดเนี้ยปัวปัง อุ้ยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้พี่เขียวจริงๆเปล่า ขยี้ตา ยังไม่อยากบอกอายุให้คุณผู้ชมทายก่อน
สุดยอดไปเลยคุณผู้ชมค่ะนี่แหละนะอวดหุ่นในวัยห้าสิบสามปี
วดแฟนไปเลยบอกลาหน้าร้อน
คืออย่างนี้ทางด้านพี่เจเน็ตเขียวได้โพสต์ภาพชุดทูพีชนะคะ
ชุดลวดลายทงชาติอเมริกาค่ะ
ซึ่งถ่ายชุดว่ายน้ำครั้งนี้เป็นครั้งแรกตั้งแต่เข้าวงการมานะคะ
แถมยังบอกว่าขอเป็นครั้งเดียวในชีวิตนะ
พี่เจเน็ตเขียวเนี่ยยังบอกว่าอุ๊ยพี่เนี่ยก็เขินอายจังเลยอะโอ๊ย
พี่ขาขนาดนี้ไม่ต้องอายค่ะโชว์ไปเลยค่ะ
พี่ก็บอกว่าขอโชว์หน่อยแล้วกันก่อนที่เหนียงจะยานไปกว่านี้แล้วจะไม่ได้ถ่ายโอ้โห
แต่เราเห็นถ้าโพสต์แล้วนึกว่านางแบบมืออาชีพนะคุณผู้ชม
โดยโลเคชั่นที่เห็นก็คือเขาสามมุกค่ะ
ที่เนี่ยเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของบางแสนชลบุรีนั่นเอง

ยังคุณผู้ชมยังไม่หมดเพียงเท่านั้น
อันนี้มาแบบว่าแล้วน่ารักอะเออ
ก็โชว์หุ่นนะคะที่ firm สุดๆนะจ๊ะ ย้ำนะนี่ ห้าสิบสาม ปีนะเออคุณผู้ชมค่ะ แฟชั่นเนาะ
โดยใช้เวลาในการปั้นหุ่นทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสามวัน
บอกว่าสาวธัญญาอาสยามแล้วก็สาวลาล่าเนี่ยแนะนำในการออกกำลังกายมา
เห็นบอกว่าเออเนี่ยเห็นบอกเลยว่าเต็มสิบเต็มร้อยไม่หักเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
หลบหน่อยค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะเดิน
แล้วก็คอมเมนต์ว่าโอ้โหพี่เจเน็ตห้าสิบสามขนาดนี้ประนมเลยนะ
ประนมยกมือไหว้เลยดูซะก่อนสู้ทรงองค์เอวไม่ธรรมดาคุณผู้ชม
ต้องออกกำลังกายนะมีการเตรียมตัว ยี่สิบสาม วัน